คุณผู้ชมคะช็อกวงการบันเทิงอีกครั้งนะคะ
เมื่อปุ๊กกี้ปริศนานักร้องดังในยุค เก้าสิบ ถูกจับกุมค่ะ
พร้อมกับสามีแล้วก็ยาเสพติดจำนวนมาก
โดยล่าสุดค่ะตำรวจได้เปิดเผยว่า
ปุ๊กกี้ได้สารภาพว่าตนเองตัดสินใจผิดพลาด
และทำอย่างนี้มานานพอสมควรหลายปี
รับว่าเสพยาเสพติดและรับรู้การกระทำของสามี
เพราะว่าอยู่ด้วยกันทั้งยังได้รับค่าจ้างครั้งละประมาณหลักแสน
ทำเป็นอาชีพมานานนับปี
โดยนายชนลวิทย์สามีมีหน้าที่จัดหายาเสพติด

ส่วนปุ๊กกี้เองมีหน้าที่จัดหา
และร่วมกันผลิตยาเสพติด
อกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำทั้งสองคนไปตรวจฉี่
ก็เจอฉี่ม่วงทั้งคู่เลยนะคะ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างสอบขยายผล
ว่ามีคนในวงการบันเทิงเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
ขณะที่เพื่อนสนิทนะคะศิลปินร่วมรุ่นที่ตอนนี้ก็กลับมารับงานคอนเสิร์ตด้วยกัน

ก็เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าไม่คาดคิดจะมาเจอข่าวนี้นะคะ
เพราะเมื่อคืนยังคุยกันเรื่องทัวร์คอนเสิร์ตกับปุ๊กกี้ในไลน์กรุ๊ปอยู่เลย
กระทั่งพอมีข่าวถูกจับปุ๊กกี้ก็หายเงียบไปไม่สามารถติดต่อได้
นุ๊กบอกว่าก่อนหน้านี้มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะไปทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกัน
กี้จะมาปรึกษาว่าเป็นห่วงลูกกลัวว่าจะไปผัวพันกับยาเสพติด
ซึ่งก็ไม่คาดคิดว่าสุดท้ายคนที่ไปผัวพันกลับกลายเป็นตัวของปุ๊กกี้ซะเองค่ะ
คือล่าสุดที่เราเจอกันเนี่ยเมื่อก็ยังไม่ถึงเดือนนะนะคะ
ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันก็ยังคุยกันอยู่เรื่องเรื่องลูกเรื่องความเป็นห่วงเรื่องลูกอะไรอย่างนี้
ซึ่งปุ๊กกี้ก็ได้พูดถึงเรื่องยาเสพติด ด้วย
เราก็กลัวว่าลูกเราจะแบบโตมาจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหม
ซึ่งปุ๊กกี้พูดขึ้นมาเองเราก็รู้สึกว่าเขาต้องไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแน่นอน
เราก็จากที่เราสัมผัสเขาเราไม่คิดอะเอางี้ว่าเขาจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องตรงนี้
ล่าสุดเนี่ยเราเห็นว่า เขาดูมีชีวิตที่ดีขึ้น
จากที่เราสัมผัสคือก็ไม่ได้ว่าดูฟุ่มฟุ้งเฟ้ออะไร
แต่ว่าดูว่าสามีดูแลดีแล้วอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าเออยินดีกับชีวิตของเขาที่มันไม่ได้ต้องมาเจอเรื่องร้ายอีก
เราก็ไม่คาดคิดว่าแบบโหปุ๊กกี้จะต้องมาเจอเรื่องร้ายขนาดนี้อะไรอย่างนี้